ถ้ายังจำกันได้เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้า
เป็นอุบัติเหตุรถชนกันแต่เป็นโศกนาฏกรรมเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นรถเบนท์พุ่งชนกับรถฟอร์ด
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมดูนะ

เบ้นมาแรงมากแล้วพุ่งชนแล้วทำให้รถฟอร์ดเนี่ยไฟลุกท่วมทั้งคัน
ข้างในมีนักศึกษาปริญญาโทอนาคตไกลอยู่สองคน อืม
ช่วยออกมาไม่ทันถูกไฟคลอกตายทั้งคู่
เหตุการณ์นี้เป็นคดีดำเนินคดีกันมานะคะล่าสุดค่ะ
สารอุทธรพิพากษาเพิ่มโทษจำคุกหกปี
โดยไม่รอลงอาญาหนุ่มขับรถเบนท์ชนรถเก๋งฟอร์ดนะคะ
สารจังหวัดพระนครศรีอยุธยานัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรภาคหนึ่ง
คดีที่พนักงานอายการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นโจทยื่นฟ้องนายเจนพบวีรพรวัยสามสิบเจ็ดปี
จำเลยที่ขับรถเบ้นสีดำทะเบียนสรศรีงองูสาม
กรุงเทพชนรถเก๋งฟอร์ดทะเบียนคอระคังยอยักษ์
จนทำให้ไฟลุกไหม้จนท่วมตัวรถ
ส่งผลให้นายกฤษณะถาวรวัยสามสิบสองปี
และนางสาวธัญพัฒน์ฮ้อแสงชัยวัยสามสิบสี่ปี
นักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาบนถนนพหลโยธินนะคะ
สารอุทธรภาคหนึ่งพิจารณาพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย
โดยแก้คำพิพากษาสารชั้นต้น
เพิ่มโทษจำคุกนายเจนพบเป็นหกปี
ฐานเสพแอมเฟตามีนขับรถเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์บางส่วนค่ะ
เลยเหลือลงโทษจำคุกสี่ปีไม่รอลงอาญานะคะ

ทางทนายความและครอบครัวนายเจนพบก็ยื่นประกันตัวต่อสารดีกา
ซึ่งสารพิจารณาไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
แล้วก็ส่งตัวนายเจนภพเข้าเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในทันที ขณะที่นางสาวกัญจนาฮ้อแสงชัยนะฮะซึ่งเป็นน้องสาวของนางสาวธัญพักษ์ผู้เสียชีวิตก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าส่วนตัวแล้วก็มีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดว่าจะสามารถให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ เสียหายได้แก่ประชาชนได้โดยทางครอบครัวเนี่ยไม่อยากคิดอาฆาตใครเพราะพี่สาวเป็นคนดี
และคงไม่อยากให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันไปแต่อยากให้คดีนี้เป็นบทเรียนเพื่อเตือนใจแก่ผู้ใช้รถบนถนนให้เคารพกฎหมาย
รวมทั้งเป็นบรรทัศนของสังคม
เพื่อยกระดับความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วยนะครับ ครอบครัวใช่ไหมคะก็ทุกคนเป็นปกติก็คือก็คือดีขึ้นตามระยะเวลา แล้วหลังจากนี้เราต้องทำยังไงต่อไปครับ คงเป็นเรื่องของกระบวน
ทางทางศาลนะคะแล้วก็ทางทนายความที่เขาจะเข้ามาดำเนินการแล้วก็จัดการให้ถ้าถามว่าเป็นเรื่องของคดีนี้เนี่ย
คือต้องบอกต้องเรียนตามตรงว่าเบลไม่ได้มีความโกรธแค้นส่วนตัวกับกับทางอีกฝ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงความโกรธแค้นเนี่ยไม่ไม่ไม่มี
แต่แต่มองว่าอยากจะให้คดีนี้เนี่ยเป็นบรรทัดฐานในการที่จะทำให้กฎหมายเราแข็งแรงขึ้นนะคะ
แล้วก็เป็นเป็นบทที่ทำให้ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีความระมัดระวังมากขึ้นมากกว่า
ด้านนายวิเชียนชุดไทยสงฆ์อุปนายกฝ่ายสวัสดิการและสิทธิประโยชน์สภาทนายความ
ในฐานะทนายความฝ่ายโจทย์ก็บอกนะคะว่า
หลังสารอุทธรภาคหนึ่งมีคำพิพากษา
ตอนนี้ยังต้องรอปรึกษาทางแม่ของน้องเบ้นนะคะ
ก็คือแม่ของผู้เสียชีวิตนี่แหละว่าจะดำเนินการทางคดีต่อไปอย่างไร

ศพลูกสาวก็ยังคงบวชอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ภาพรวมทางครอบครัวและทนายถือว่าพอใจกับคำพิพากษาค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้โกรธแค้นฝ่ายจำเลย
แต่อยากให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็อยากให้ตระหนักถึงชีวิตของผู้อื่นให้มากกว่านี้ด้วย